ต่อให้คุณทักษิณคนในครอบครัวหรือใครก็ตามในพรรคเพื่อไทยบอกว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่คนเสื้อแดงที่อุดรเขายังเชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับมาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวไทยนะ
โดยเฉพาะที่สายอีสานครับคุณผู้ชมนปชสายอีสาน
เริ่มกันที่กลุ่มนปชจากอุบลราชธานีเขารวมตัวกันห้าสิบคนครับ
นี่ภาพจากเมื่อวานนะช่วงเย็นหน่อย
มาขึ้นรถทัวร์ปรับอากาศเช่าเหมาคันที่หน้าห้างสรรพสินค้าบนถนนชยางกูล
นำโดยแก่นำนปชอย่างนางบัวหลวงอาสาพลครับ
ก็จะเข้ากรุงเทพมาให้กำลังใจแล้วก็รอรับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกที่จะกลับมาประเทศไทยหลังไปลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ
โดยพวกเขาเนี่ยจะไปปักหลักคอยอดีตนายกทักษิณทั้งที่สนามบินดอนเมืองก็มี
อีกกลุ่มหนึ่งจะไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
หลังจากให้กำลังใจและได้เห็นหน้าเห็นตากันเขาบอกว่าเขาจะเดินทางกลับบ้านนะแล้วไปรอฟังข่าว
เราฟังข่าวที่บ้านต่ออีกหนึ่งเมืองหลวงของคนเสื้อแดงอย่างที่อุดรธานีนำมาโดยอดีตประธานชมรมคนรักอุดรคุณผู้ชมคุณขวัญชัยไพรพนาครับ ครับ
แล้วก็เป็นอดีตแก่ นำคนเสื้อแดง อุดรด้วย โอ้ โห

บอกว่าครั้งนี้เนี่ยอดีตนายกกลับมาแน่นอนเพราะต้องการจะกลับมาแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวไทย ก็น่าจะมีคนเสื้อแดงจากทางภาคอีสานเนี่ยไปรอรับท่านจำนวนมาก
แต่ในฐานะคนเสื้อแดงอุดรธานีตัวเขาเองเนี่ยตัวคุณขวัญชัยเองเขาบอกเขาหยุดบทบาทการเป็นแกนนำแล้วนะเพราะว่าด้วยปัญหาสุขภาพของเขาด้วย
ก็เลยไม่มีแกนนำมาเรียกรวมคนเสื้อแดงเพื่อเดินทางไปรับอดีตนายกทักษิณมีแต่ต่างคนต่างไปครับ ไม่ได้รวมตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน อืม
ว่ายังไงว่ายังไง อ่า เขาเผารูปคุณทักษิณไปแล้ว
แล้วก็เสื้อพักก็เผาทิ้งไปหมดแล้ว ครับ
เพราะว่าเขาบอกเขาหมดใจกับพักเพื่อไทยที่ไปจับมือตั้งรัฐบาล
กับ สอง พรรคอย่าง พลัง ประชารัฐกับรวม ไทยสร้างชาติ ครับ มัน แล้วแล้วคน ฉลาดขึ้นนะเขารู้ ว่า ลงรอ
ที่ผ่านมาเคยต่อสู้กับเผด็จการ จน ติดคุก ขายบ้าน ใช้ทุน ตนเอง ทหาร ตำรวจเขาก็ต้องวางโปรแกรมไป ไว้แล้วว่า
หมดเนื้อหมดตัวหมดทุกอย่างแล้ว แต่แม้จะหมดศรัทธาและสิ้นหวัง
แต่อีกมุมหนึ่งเธอยังรักอดีตนายกทักษิณเหมือน เดิมนะ กับระบบนำส่ง
เพียงแต่เพียงแต่ไม่ชอบบางอย่างไม่ชอบอะไรลองฟังคุณกุหลาบครับ
ต้องวางโปรแกรมไว้แล้วว่าถ้าให้ประชาชนไปเจอมันจะวุ่นวายแค่ไหน เขาก็ต้องจัดระบบนำส่งที่ที่ท่านจะไป ประชาชนก็คงไปชะเง้อ

รอรับท่านนะมันถามว่ามันมีประโยชน์ไหม
มันก็มีทางใจบ้างแต่ถามว่ามันเกิดประโยชน์จากการได้ลงไปไหม
พี่ว่าไม่มี
อย่างที่บอกว่าคุณกุหลาบยศอ่อนหรืออีกชื่อคือหงทองดาวอุดร
บ้าง คนที่ จะเสียสละ เหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะ เขาก็ อาจจะ เผารูปคุณทักษิณไปแล้ว

โดยคนเสื้อแดงอุดรธานีรวมตัวกันเอง
ผ่านการนัดแนะในเฟซบุ๊กนี่แหละ

บางส่วนจะ ติดรถบัสไปกับกลุ่มเสื้อแดงจังหวัดหนองคายด้วยลงดอนเมืองใช่ไหมคะ ถ้า

แล้วก็แวะรับรายทางเพื่อจะมารวมตัวกันที่นี่แหละ

เข้าสู่ท่าอากาศยานานาชาติดอนเมืองป่านนี้น่าจะถึงแล้วล่ะครับ